ส่วนคดีที่น้องน้ำหวานนักศึกษาสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเรียนอยู่ที่กรุงเทพ
ช่วงปิดเทอมก็กลับบ้านที่หนองบัวลำพูนะครับก่อนที่จะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
รถยนต์พุ่งชนต้นไม้น้องน้ำหวานนั่งรถของในเอ็มไป
หลังจากที่ออกจากสถานบันเทิง
ครอบครัวของผู้ตายติดใจสงสัยเงื่อนงำหลายอย่าง
โดยเฉพาะการที่น้องน้ำหวานทำไมถึงได้ใส่กางเกงกลับด้าน
และก็ไม่มีกางเกงชั้นในนะครับ
เอ็มคนขับรถมาให้การกับตำรวจแล้ว
อ้างว่าก่อนจะประสบอุบัติเหตุนั้น
เขากับผู้ตายมีเพศสัมพันธ์กันและผู้ตายยินยอม
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองบัวลำพู
บันทึกภาพสุดท้ายของน้ำหวาน นางสาววันวิสาสำราญ
นักศึกษาสาวชั้นปีที่สี่ไว้ได้ก่อนเธอเสียชีวิตปริศนา
พ่อและแม่ของน้ำหวานนำหลักฐานเข้าขอความช่วยเหลือ
จากนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
หลังไม่เชื่อว่าลูกสาวจะรถชนต้นไม้เสียชีวิต
อย่างที่พยานหลายคนให้การไว้ เนื่องจากพบพิรุธหลายอย่าง
ปรากฏว่า น้าเขาเนี่ยเป็นสุนันก็เลยกำลังจะอาบศพ เพื่อจะเอาเอาประมาณเข้าโลงประมาณเนี้ยครับเพื่อจะเข้าโลงก็ปรากฏว่ากางเกงอะใส่กลับด้านอย่างเงี้ยครับ พอกลับด้านเสร็จผมก็เลยว่าเอาอย่างนี้มันมันมันผิดปกติมันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาก็น่าน่าจะพอืมิสูจน์อะไรบางอย่าง อะไรนะครับพิสูจน์บางอย่างเพื่อจะให้มันเออความจริงมันออกขึ้นมา

ย้อนกลับไปคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม
พ่อของน้ำหวานบอกว่าลูกสาวออกจากบ้านไปหาอาย
เพื่อนสาวธอมที่ร้านเหล้าปั่น จนได้พบกับนายเอ็ม
ก่อนที่ทั้งหมดจะขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำ

และพบกับฝนเพื่อนอีกคนของน้ำหวาน
เมื่อดื่มกินกันเสร็จฝนได้ออกมาส่งน้ำหวานที่รถ

ส่วนนายเอ็มนั่งรออยู่ที่เบาะคนขับแล้ว
จากนั้นฝนก็เดินกลับเข้าไปตามอาย

แต่พอเธอกลับออกมาก็ไม่พบรถของนายเอ็มแล้ว
ราวสองนาฬิกาวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
น้ำหวานประสบอุบัติเหตุรถชนต้นไม้เสียชีวิต
ฝั่งขาเข้าตัวเมืองหนองบัวลำพู
สภาพศพคอหักอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ

ที่บอกว่าเธอส่งให้น้ำหวานนั่งอยู่เบาะหลัง
ครอบครัวพบพิรุษตอนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่ออาบน้ำศพ
กางเกงยีนขาสั้นที่น้ำหวานใส่กลับด้าน

จึงทำให้ทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น

หากรถชนต้นไม้ทำไมไม่มีบาดแผลที่ใบหน้า
ที่ควรกระแทกกับคอนโซลหน้ารถ

ซึ่งบาดแผลไม่สอดคล้องกับร่องรอยของการชน

จึงเรียกร้องให้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง
พร้อมส่งศพไปผ่าชนสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ต่อมาตำรวจเชิญตัวในพลสันรัตนพลทีอายุ สามสิบเก้า ปี
หรือนายเอ็มคนขับรถมาสอบสวน
พร้อมแจ้งข้อเก่าหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นายเอ็มรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและได้รับการประกันตัว
ขณะที่นางประวีณาหงสกุลเรียกร้องให้ตำรวจเดินหน้าตรวจสอบประเด็นที่ญาติติดใจ
ผู้ตายมีลักษณะร่าเริงเข้ากับคนง่ายมีแฟนแล้ว
จะยอมไปกับคนแปลกหน้าและมีเพศสัมพันธ์โดยง่ายได้อย่างไร
และอาจมีการตระเตรียมวางแผนล่อลวงผู้ตายไป
โดยกล้องวงจรปิดหน้าสถานบันเทิงเห็นผู้ตายออกมาในลักษณะปกติ
ไม่เหมือนคนเมาจนกระทั่งเกิดเหตุ ในที่สุดนายเอ็มก็รับสารภาพว่า
หลังเที่ยวเสร็จได้พาผู้ตายไปล่วงเกินโดยมีอะไรกันบนรถ
อ้างว่าผู้ตายใส่เสื้อผ้าเอง จึงทำให้กลับด้าน และไม่ใส่กางเกงชั้นในตั้งแต่แรก
หลังเกิดอุบัติเหตุไม่ได้หลบหนีแต่ไปหาคนมาช่วย
และเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมรับผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเตรียมสอบสวนขยายผล
เบื้องต้นแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา
น้ำหวานนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
กำลังศึกษาชั้นปีที่สี่เป็นความหวังของครอบครัว
ก่อนจบชีวิตอย่างไม่คาดคิด เป็นช่วงที่เธอปิดเทอม
และไปเยี่ยมครอบครัวที่บ้านเกิด และใช้ช่วงเวลานี้ทำงานหารายได้พิเศษด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน